ในช่วงของการสนุกสนานก็มีเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้น
ที่เราจะต้องติดตามกันต่อเนื่องเพราะว่าหลายพื้นที่นี่มี

ภาครัฐก็ให้ความสำคัญและที่เราต้องนำเสนอต่อ
เพราะว่าตอนนี้นะคะผู้ที่ก่อเหตุบางคนยังไม่ถูกจับมาดำเนินคดีครับ
เหตุการณ์ล่าสุดเกิดขึ้นที่งานวันไหลวันไหลสงกรานพัทยา
เป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายชักปืนขึ้นมาจ่อยิงผู้ชายคนหนึ่ง
หลังจากนั้นก็ฟุบลงช่วงแรกนี่เขาบาดเจ็บสาหัสก่อนนะคะ
และหลังจากนั้นก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
ผู้ที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสก่อนที่จะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลบางละมุง
ก็คือนายธเนธปิ่นยกุลอายุสามสิบห้าปี
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่หน้าร้านพัทยายานยนต์บนถนนสุขุมวิทย์ตำบลนาเกลือ

ซึ่งตำรวจก็ได้รับแจ้งเหตุแล้วก็เข้าไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุนี้นะคะ
ก็เป็นเต็นต์ขนาดใหญ่ตั้งอยู่ริมถนนอยู่ที่หน้าร้านนี่แหละ
ตำรวจไปพบกองเลือดขนาดใหญ่และห่างออกไปอีกสองเมตร
ปลอกกระสุนขนาด เก้า มอ มอ ห้า ปลอกนะคะ
มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บช่วงแรกเลยที่ตำรวจไปถึงสองคน
ก็คือนายธเนศที่ถูกยิงเข้าจากด้านหลังและขาขวาสาหัส
แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีกหนึ่งคนค่ะ
นายอัธพลรุ่งเรืองถูกยิงที่ข้อขาด้านขวานะคะ
เพื่อนก็นำตัวส่งโรงพยาบาลบางละมุงเช่นเดียวกันค่ะ
ตำรวจก็ไปพูดคุยกับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
ก็คือเพื่อนอีกหนึ่งคนนายยุธยายุทธนากลีบบัว
เป็นเพื่อนของผู้ตายนะคะ
บอกว่าเทศกาลวันไหลพัทยาทุกปี
เขาก็จะไปเล่นสาดน้ำที่บริเวณนี้เป็นประจำทุกปีเลย
เพราะว่ามีเพื่อนทำงานที่ร้านพัทยายางยนต์
ก่อนเกิดเหตุบรรดาเพื่อนชักชวนกันไปเล่นน้ำ

ส่วนพนักงานในร้านแห่งนี้มีประมาณสิบกว่าคนที่มาร่วมเล่นน้ำด้วย
ซึ่งตัวเขาเองก็บอกว่าไม่ทราบว่ามีเรื่องทะเลาะอะไรกันเกิดขึ้น
ขณะที่เกิดเหตุได้ยินเสียงแก้วแตกก่อน
จากนั้นมีเสียงปืนดังขึ้นห้านัดนะคะ
แล้วก็ไปพบว่าเพื่อนสองคนนี้ที่ถูกยิง
ล้มฟุบลงไปจมกองเลือดอยู่ที่พื้น
ส่วนนายธเนธคนที่ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ถูกยิงต่อหน้าลูกชายด้วยนะคะ
ฟังเสียงคุณยุทธนาเล่าเหตุการณ์ค่ะ
ผมเล่นอยู่แล้วอ่าก็คือ ใช่แล้วผมไม่ได้ร้านยางแต่คือเพื่อนอยู่ร้านยาง แล้วก็เล่นกันอยู่แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเขาก็เล่นกันอยู่อีก ไม่ก็คือก็พวกพวกกันคือบางคนมันก็รู้จักเราบางคนก็ไม่รู้จักอีกกลุ่มหนึ่งอ่าแต่ว่า กลุ่มนี้มาก็เล่นกับพวกผมอยู่นี่แต่ว่าไอ้กลุ่มเนี้ย มันยังไงกันไม่
เบื้องต้นตำรวจก็ยังไม่สามารถสรุปสาเหตุได้นะคะ

แต่ว่าตอนนี้ลงพื้นที่เพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติม
โดยเฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิด
ซึ่งตำรวจก็ยังต้องหาอยู่นะคะ
ว่าเป็นลูกหลงจากการทะเลาะวิวาสของกลุ่มอื่น
หรือว่าเกิดจากการทะเลาะวิวาสของกลุ่มที่เล่นน้ำ
อยู่ที่ร้านหน้าพัทยายานยนต์นี่แหละค่ะ
แต่เบื้องต้นตำรวจบอกว่าน่าจะมีเรื่องของสุราแอลกอฮอล
เรื่องของเมาเหล้าเข้ามาเกี่ยวข้องกระทบกระทั่งกันนะครับ